เราจะมาเกาะติดภัยทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับโลกของเราใบนี้
ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
แน่นอนหลายจุดต้องเจอกับความแปรปวนของสภาพอากาศอย่างหนักเลยทีเดียว
และหนึ่งสถานการณ์ที่นำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิต
แล้วก็ทรัพย์สินเป็นวงกว้างก็คือเรื่องของพายุนะครับ
ดังนั้นในค่ำคืนนี้เราจะมาเริ่มต้นกับสถานการณ์พายุเฮอริเคน

พายุลูกนี้ถือว่าเป็นพายุที่มีความรุนแรงที่สุดในทะเลคาริเบียน
ในรอบ สิบ ปีนะครับได้พัดกระหน่ำชายฝั่งทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเฮติ
ด้วยความเร็วลมสูงถึงสองร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทำให้เกิดน้ำทะเลหนุนสูงเข้าทั่วเมืองชายฝั่งหลายแห่ง
โดยมีต้นไม้หักโค้นทับหลังคาบ้านเรือนประชาชนเสียหาย
หลายร้อยหลังคาเรือนนะครับประสุทธิ์ล้มตายพืชไร่

ที่พายุลูกนี้จะเคลื่อนที่ต่อไปถล่มคิวบาร์
แล้วก็วานนี้ได้เคลื่อนตัวเข้าถล่มบริเวณชายฝั่งทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกาครับ
โดยภาพที่คุณผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้เนี่ยนะครับเป็นภาพที่ชาวอเมริกันที่อยู่อาศัยบริเวณทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ต่างพากันอพยพหนีภัยเฮอริเคนแมทธิวนะครับ
ที่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณดังกล่าว
ขณะที่รัฐนอตแคโรไลนาแล้วก็จอร์เจีย

ประชาชนจำนวนมากต่างกักตุลสิ่งของที่จำเป็น

หรือว่าเหตุการณ์ภัยพิบัตรขั้นรุนแรง

ที่นี่ต้องเจอฝนตกหนักลมกระโชคแรงแล้วก็น้ำท่วมฉับพลัน

สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับบ้านเรือนประชาชน

มีรายงานผู้บาดเจ็บอย่างน้อยหก ขออภัยนะครับมีรายงานผู้บาดเจ็บอย่างน้อยเจ็ดคนนะครับ

ยังทำให้สะพานข้ามแม่น้ำในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ที่ตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศพังถล่มลงมา

เรือที่จอดเทียบท่าได้รับความเสียหายด้วยนะครับ

พายุที่มีชื่อว่าชะบาได้พัดถล่มอย่างหนัก

ล่าสุดตอนนี้ชาวบ้านเกาหลีใต้
เริ่มออกมาทำความสะอาดบ้านเรือนที่อยู่อาศัย

อย่างหนักนะครับทำให้เกิดฝนตกอย่างหนัก

ซึ่งถือว่าเป็นเมืองท่าแล้วก็เมืองใหญ่อันดับสอง

ซึ่งเป็นเขตอุตสาหกรรมโดยมีบ้านเรือนประชาชน
กว่า สองแสนสามหมื่น คนไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้

ที่นี่เกิดเหตุการณ์นักท่องเที่ยวกว่า สองร้อย คน

ซึ่งตรงกับวันชาติของจีนนะครับ

ก่อนที่จะกลับมาใช้บริการได้

แล้วก็เท่าฐานออกจากปล่องภูเขาไฟอย่างต่อ
จนทางการต้องประกาศให้ชาวบ้านในรัฐโกลิมาแล้วก็รัฐฮาลิสโก
หลายร้อยคนอบพยพออกจากบ้านเรือนประชาชนไปยังบริเวณจุดที่สามารถที่จะอยู่ได้อย่างปลอดภัย
นะครับนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงรวมไปถึงภัยทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับโลกของเราใบนี้ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ในเมืองไทยของเราเองตลอดสัปดาห์นี้ยังคงต้องจับตาเรื่องสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องภาคกลางภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานหลายจุดยังคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักนะครับช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ